ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งของวงการสำรวจอวกาศ
ได้สำเร็จเมื่อคืนที่ผ่านมา
เพื่อปฏิบัติภารกิจสำรวจต้นกำเนิดของดาวเคราะห์
ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
นี่ก็เป็นภาพของดาวพระหัสบดีและดวงจันทร์
โคจรอยู่รอบซึ่งก็ถูกบันทึกโดยยานสำรวจอวกาศจูโน่
ที่สามารถเคลื่อนเข้าสู่วงโคจรของดาวพระหัสบดี

ของดาวพระหัสบดีและดวงจันทร์ที่เป็นบริวาร
แต่นี่นับเป็นครั้งแรกที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้จริง ๆ ว่าดาวพฤหัสและดวงจันทร์เคลื่อนไหวอย่างไร
จากยานจูโน่เพิ่มเติมต่อไปเมื่อมีความพร้อมทางเทคนิค
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีเป้าหมายศึกษาต้นกำเนิดของดาวพฤหัสบดี
รวมถึงผลกระทบต่อการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตบนโลก
โดยยานจูโน่ยังถือเป็นยานลำแรกนะครับ
ซึ่งถูกส่งออกไปท่องอวกาศโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ยานจูโน่จะใช้เวลา ยี่สิบ เดือนโคจรรอบดาวพฤหัส
เพื่อศึกษาถึงแรงโน้มถ่วงและสนามแม่เหล็กนะครับ
ซึ่งก็เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
แล้วก็เป็นความหวังที่จะหาคำตอบกำเนิดของมนุษย์
และสิ่งมีชีวิตนอกโลกครับ